ว่าปัญหาเรียกร้องในเรื่องของหายเรื่องกระเป๋าถูกแงะถูกรื้อค้น
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยมีเยอะหลังๆ

ถือว่ากระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย
เป็นอย่างยิ่งในฐานะที่เราเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยว
พูดถึงประเด็นนี้วิเคราะห์ถึงประเด็นนี้ว่าเราควรจะแก้ไขอย่างไร
ควรจะปรับปรุงอย่างไรวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ
เพราะว่าไปพูดคุยกันกับนายปิยพันธ์จำปาสุด
อดีตประธานกรรมการบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
เกี่ยวกับปัญหานี้ด้วย ติดตามกันเลยในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผมได้นำ
เอาคลิปคลิปหนึ่ง
ที่แสดงให้เห็นถึงการงัดแงะกระเป๋า
ที่โดยสารไปกับเครื่องบิน
เป็นเรื่องที่คนในสังคมออนไลน์พูดจา
กันมากพอสมควรครับที่จริงเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่

แต่ว่าในอดีตก็เคยมีการ

ฉะนั้นวันนี้ผมจะย้อนไปพูดคุยกับคนที่
เคยมีหน้าที่สั่งการให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้

พอเกิดเรื่องแบบนี้เขาแก้ปัญหายังไง
แล้วตอนหลังทำไมปัญหานี้
จึงถูกปล่อยปละละเลย

เขาบินไปจากเมืองไทยกลับไปถึงบ้าน

วันนี้ผมจะคุยเรื่องนี้ต่อเนื่อง กับอดีต
ประธานบอร์ดการท่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยครับ
คุณปิยพันธ์จำปาสุดมาเป็นแขกเชิญของผมวันนี้ครับ

ตอนที่คุณเป็นประธานบอร์ดเรื่องเรื่องนี้ก็ ก็เคยมี
คือเข้าไปทำงานใน ฐานะประธานบอร์ดเนี่ยนะ อ่า อ่าฮะ
ก็เคยได้รับรายงาน ฮะ
ว่ามีกรณีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ฮะ
ก่อนที่ผมจะเข้าไปแล้วล่ะ นะครับ อืมอืมอืม

ผมก็สอบสวนทวนความแล้วเนี่ย
ก็ปรากฏว่ามันมีจุดบกพร่อง

ผมอยากจะเท้าความให้ทราบ ซะหน่อยว่า อ่าฮะ
บุคคลที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการที่ขนกระเป๋าไป
เวลาคุณเช็คอินเนี่ยนะ คุณไปที่เคาน์เตอร์สาย การบินใช่ไหม อ่าอ่าอ่าอ่า อ่า
เขาก็จะมีให้เอาขึ้นไปบนสายพาน

มันก็จะวิ่งไป มัน ลอดไปข้างล่างแล้วก็ไป โผล่
ก็จะเรียนคุณผู้ชมหน่อยว่ามันจะลงไปใต้ถุนสนาม บิน อ่าอ่าอ่า อ่า
มันจะมีที่เป็น สายพานหลายอันอยู่ ที่นั่น ก็ไหลไปที่นั่นอ่า อ่า อ่าอ่า
ก็จะมีบุคคลคณะหนึ่ง ซึ่งจะรับหน้าที่ในการขนเอาไปสู่ เครื่องบิน เครื่องบิน อ่า
และเวลาเครื่องบินมาเข้าที่นี่ก็จะไปขนจากเครื่องบิน
เอามาแล้วก็ขึ้นมาสู่ belt ที่เราไป รับ อืมอืม อ่าฮะ อ่าอ่า
บุคคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่คนของ การท่าอากาศยาน
ไปจ้างเข้ามาที่เรียกว่าเอาซอร์สหรือไง

เขาทำกันมาแบบนี้ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะ เข้าไปรับหน้าที่แล้ว อ๋อ
คือมีการมอบหมายตั้งใจไว้เลยว่ามอบหมายให้สองราย
แต่รายหนึ่งเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ต้องไปประมูล

อีกรายหนึ่งเนี่ยก็จะมีการประมูลกันว่า
ใครให้ผลประโยชน์กับการท่า

จริงๆเขาชื่อบริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน อืมอืม อืมอืมอืมอืม
ก็จะมีการ ประมูล
แล้วใครก็ตามที่มอบผลประโยชน์ให้กับการท่ามากที่สุด ฮะ

แล้วการบินไทย ไม่ต้องประมูล ฮะ
ก็มาเป็นอีกหนึ่งรายแต่ต้องจ่ายเท่ากับคนที่ ประมูลได้

ตามหลักเนี่ยการท่าต้องจ่ายเงินให้เขา

เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถ
เราไม่ได้ทำฟรีเราสามารถเรียกเก็บจากสายการ บินได้ สายเรารับจ้าง อ๋ อ
รับจ้างสายการบินเข้าใจเข้าใจ เราจะรับจ้างโดยตรงเนี่ย
เราก็เอาซอสทำในนามของการท่านี่แหละ
อ่าเข้าใจ แต่ว่ามีคนมารับช่วงจากการท่าไป
ฮะ ทีนี้คนพวกนี้เขาก็เออเขามีสามารถที่จะไปเรียกจากสายการบินได้
โอเค เอาละ ฮะ อ่า เขาก็จะมา นะฮะ ทีนี้เอาละ

คนพวกนี้เนี่ยเป็นเอาท์ซอร์สไม่ใช่พนักงานของการท่าอากาศยาน อ่าฮะ
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า
เมื่อประมูลกันด้วยราคาที่สูง
แล้ว การบินไทยหรือคนที่เขาได้นั้นน่ะ
เขาก็ไปให้เช่า เขาก็ไปช่วงอีก

ไม่ได้ทำเองอีก ใช่ไหมฮะ อ่าอ่า อ่าอ่า
ไปปล่อยให้เอาซอสต่อไปอีก
ปีที่ผมไปเป็นประธานนั่นผมเช็คดูแล้วปรากฏว่า
การบินไทย ไปกระจายให้ช่วงอีกตั้งเจ็ดราย
ก็แล้วคัดคนคุณภาพได้แค่ไหนก็ไม่รู้ละ

แล้วอีกบริษัทหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด บี
ฉะนั้นปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
คุณภาพของคน ที่มายกกระเป๋าขนเคลี้ยงขึ้นยก ถูกต้อง

ถูกต้องนั่น แหละคือสิ่งที่ผมพยายามที่จะสื่อให้คุณสุภาพ อ่า
แล้วก็ คุณผู้ ชมทางบ้านได้รับ เอออ่านี่ อันนี้ ที่มาแต่

คุณปิยพันธ์เคยบอกผมว่าบางทีที่มาจากพัทยา
กระเป๋าเนี่ย เอาขึ้นรถตู้ไปก่อน
แล้ว แล้ว แล้วมันไปทำตรงไหนก็ไม่รู้ รถ ทัวร์เนี่ยแหละครับ

ฉะนั้นจะไม่ใช่จะโทษว่าเป็นมาที่การท่าอย่างเดียวก็ไม่ถูกใช่ไหม
เรื่องนี้เนี่ย โดยมากจะเป็นรถบัส รถทัวร์ อ่า รถบัส
เวลาเขาจะเดินทางกลับใช่ไหมฮะ
เขาก็ใส่รถทัวร์พวกกลุ่มทัวร์ นะฮะ ฮ่าฮ่า
ระหว่างรถทัวร์เดินทางมาที่สนามบิน
ระหว่างนั้น พนักงานขับรถคันนั้น
ซึ่งผมเชื่อว่าเจ้าของเขาไม่รู้เห็นเป็นใจหรอกอาจารย์ ฮะฮะฮะ
งานเนี่ยได้รู้เห็นเป็นใจกับโจรคนหนึ่ง
ให้เข้าไปมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถบัส อ๋อนั่น

การท่าก็โดนเข้าไปด้วย เพราะว่าคนเขา

ว่ามันจะไปถูกงัดตั้งแต่ในรถแล้ว เออ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาใส่กุญแจมาอย่างดี
แล้วจนกระทั่งมาถึงที่สนามบิน

เขาก็ไม่ได้ตรวจตรงนั้นหรอกไปไปรู้อีกทีถึงบ้าน
ไอ้พวกนี้เก่งฮะกุญแจมันจะใส่ไว้ให้เรียบร้อย

เพราะฉะนั้นมาถึงสนามบินก็ไม่รู้

เพราะนั้น เขาก็ไปถึงบ้านเขา ฮะ

อันนี้การท่าก็โดนก็ไปเต็มๆด้วย

ลูกน้องเก่าผมที่กรมการขนส่งทางบกบอก
นาย ไปตรวจดูเพราะว่าช่วงนี้อุบัติเหตุเยอะ
รัฐบาล เข้มงวดกับเรื่องตรวจ เรื่องอุบัติเหตุ ฮ่าฮ่า อ่าฮะ อ่า
ไปตรวจเรื่องอุบัติเหตุแต่ไปเจอไอ้รถแบบนี้เข้าอีกคันนึง อืม

ทีนี้ มีคนถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้กล้องเขาติดทั่วไปหมดเนี่ย
ข้างล่างที่ ที่คุณปิยพันธ์ว่าเนี่ย
ตรงที่สายพานลงมากระเป๋าลงไปไอ้นี่
รับจากสายพานแล้วเหวี่ยงขึ้นไปขึ้นรถเนี่ยไม่
ไม่มีกล้องเหรอไม่มีวงจรปิดเหรอ

กล้องที่จับได้ทุกวันนี้คือกล้องที่ผมติดไว้ให้
แล้วทำให้เห็นว่า พฤติกรรมเขาเป็นยังไง
ผมติดไว้ให้จำได้ว่าสองร้อยตัว
ผมตั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ มาตรวจตา
ดูที่จุดนี้ตลอดเวลา
ตอนนั้นจำได้ว่าแก้ได้หายไปหายไปละปัญหานี้ เดี๋ยวคุณ
นอกจากนั้น เข้มงวดบุคคลที่จะผ่านเข้ามาสู่ในนี้
ต้องเปลี่ยนชุดเพื่อปฏิบัติหน้าที่
ต้องเป็นชุดหมีปราศจากกระป๋องกระเป๋าเพราะเราตรวจ ไม่

ถูกต้องมีการใส่ไว้ใต้รองเท้าบ้าง
นะ ซุก ไว้ตรงนู้นตรงนี้บ้าง ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นห้ามเอากระเป๋าห้ามเอาอะไรไปทั้งสิ้น อืม
แล้วต้องเปลี่ยนเป็นชุดหมีของตัวเองทั้งหมดอืม
เก็บใส่ ล็อกเกอร์ไว้ อื

ทีนี้ถ้าฟังตามนี้มันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุใหม่ๆขึ้นมานะ
มาอ้าวทำไมมันก็แปลว่าปัญหาวงจร วงจรปิดเนี่ยมีปัญหาหรือมันไปยังไง
ผมคิดว่าเกิดจากความปล่อยปละละเลย
ประการที่หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเนี่ย
ได้ดูแล บำรุงรักษากันดีหรือไม่
เพราะไอ้พวกนี้มันอาจจะแอบทุบแอบอะไร
หรือทำให้เสียหายไปเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่รู้
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องเอาให้มันดีขึ้นมาเหมือนเดิม
ประการที่สองไอ้ที่ผมเคยจัดหน่วยพิเศษเอาไว้อะไรต่ออะไรเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะยังทำอยู่แต่เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่า
จำนวนบุคลากรก็ไม่เพียงพอ
หย่อนยานว่างั้นเถอะหย่อนยาน
แล้วก็ไม่เพียงพอด้วย เสียชื่อ
ท่าอากาศยานทั่วโลกเนี่ย ที่มีลักษณะงัดแงะกระเป๋าแบบเนี้ย

ไม่ควรจะมีมันเสียชื่อใช่ไหม
มันเสียชื่อนี่ นี่ถ้าไม่ใช่คุณสุภาพเชิญผมผมไม่มานะ อืม
ผมมานั่งเนี่ยผมยังอายเลย ในฐานะที่เป็นคนเก่าที่เคยดูแลเนี่ยนะ แล้วพูดก็พูดเถอะนะเออ
ที่ผมไปอยู่เนี่ยในฐานะประธานบอร์ดเนี่ยนะจริงๆแล้วมันไม่ควรมีหน้าที่มาดูแลเรื่องนี้โดยตรงด้วยซ้ำอ่า
ผมยังอดไม่ได้ต้องมา สั่งการต้องมาบัญชาการลงไปตรวจดูเอง
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการหย่อนยานไม่สนใจคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย อ่า
มันก็จะต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้น ประเด็นตรงนี้คนเวลาเจอเรื่องนี้
ตามหลักสากลเนี่ยเขาควรจะร้องเรียนเอาอะไรให้ใครมาชดเชยให้เขาไหม
สายการบินหรือการท่าคนที่เจอเนี่ยก็ควรจะไปร้องกับใคร
ที่เขาต้องร้องก็คือเมื่อเขาไปถึงจุดหมายปลายทางเขาก็คงจะแจ้ง สายการบิน สายการบิน
แต่สายการบินเขาก็จะต้องติดตามให้ แล้วการท่าเนี่ยก็ควรจะต้อง
ผมก็ไม่ได้จำไม่ได้ละเอียดว่าเขามีบทที่จะปรับที่จะลงโทษคน ที่รับ สัมปทานไปเนี่ย
ก็คือการบินไทยกับ อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยนะฮะ แค่ไหนเพียงใด นะฮะ อืม อืม ฮะ ฮะ
ซึ่งควรจะต้องมีบทที่เข้มงวด นะฮะ แล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยผมคิดว่า อืม อืม
วิธีแก้ของผมก็คือหนึ่งก็คือเลิกระบบที่ประมูลเอาเงินเยอะๆสักที
เพื่อให้เขาได้มีคนที่คุณภาพ เลือกคนที่มีคุณภาพ ได้ ถูกต้อง ถูก ต้อง
เพราะ ว่า อ่า ถือซะ ว่าอันนี้เนี่ยมัน ไม่ใช่ผลประโยชน์ที่เรามุ่งหวังแต่เป็นเรื่องของการบริการ
เราจะต้องให้เขาคัดคนที่มีคุณภาพ ตรวจสอบคนที่มีคุณภาพ
แล้วก็การเข้าสู่พื้นที่นี้เนี่ยไอ้ที่ผมเคยทำไว้แค่ให้มีหน่วยมาแวะเวียนมาดูเนี่ยไม่พอแล้ว
ต่อไปนี้ต้องเป็นพื้นที่ปิดใครก็ตามที่จะเข้ามาสู่หน้าที่นี้ค้นกันหนึ่งรอบ
ต่อให้ค้นกันมาตั้งแต่จุดไหนมาแล้วก็ตามแต่เมื่อเข้ามาสู่จุดนี้ค้นซะอีกหนึ่งรอบ
แล้วหลังจากปฏิบัติหน้าที่เสร็จจะออกจากจุดนี้ไป ค้นซะอีกหนึ่งรอบ อืม
อันนี้ก็เหมือนจะเป็นปลายเหตุแต่ว่าต้นเหตุ ก็คือว่าถ้าคุณประมูลเอาเงินแพงๆถูก
นายกอไปจ้างนายขอนายขอไปจ้างนายคอนายคอไปจ้างนายจอต่อเนี่ยนะ
ไอ้คนที่รับจ้างสุดท้ายได้เงินนิดเดียว พอได้เงินนิดเดียวเนี่ย นิดเดียว
จะไปหาคนที่มีเงินเดือนกินรายได้สูงๆไม่คุ้ม
ฉะนั้นก็ไปหาโทษกระเลวกระลาดจากไหนมาไม่รู้ พอยกของได้ก็ก็เอาแน่นอน
ไอ้พวกนี้ก็ ไม่รับผิดชอบ เงินเดือนก็น้อย ไม่รับผิดชอบ
ถ้าอะไรที่คิดว่าจะหาเงินได้ก็หาเงินโอ้ มันก็อย่างนี้
เพราะว่าอันนี้มันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุต้องทำ
เพราะว่าไม่งั้นแล้วเวลาเสียชื่อเนี่ยมันกระทบนะ
ถ้าสมมุติว่าเราเราจะไปประเทศไหนมีคนมาเตือนบอกเฮ้ยระวังนะ
ไปเมืองนี้เนี่ยกระเป๋าถูกงัดแงะหาย
ผมอ่านที่เขาส่งกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่คนญี่ปุ่นเขียน มานี่ นะ เออเออ
อ่านไป อายไป คือจริง ๆคือโอ้โหที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนด้วยความหวังดีนะ อาย ฮะ
ผมเชื่อว่าเขาไม่มีเจตนาอะไรหรอก เขาบอกเขารักประเทศไทยด้วยซ้ำ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมฟังมาทั้งหมด
รู้ใช่ไหมครับว่าต้นเหตุของปัญหาอยู่ตรงไหน
และถ้าจะแก้แก้ยังไง เพราะที่มาบอกว่าแก้ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่มานั่งพูดเอาเฉยๆแต่แก้ให้ดูมาแล้วว่าทำได้
และช่วงนั้นประเทศไทย การท่าอากาศยานไทยสนามบินไทย
ปัญหานี้หมดไปพักหนึ่งตอนนี้มันกลับมาแล้ว
ก็หวังว่าคนที่บริหารการท่าอยู่ในปัจจุบัน
ข้อแรกนั้นอาจจะแก้ยากหน่อยนะเพราะประมูลกันมาแล้ว
แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยต้องเริ่มต้นกันใหม่
แต่ข้อหลังวิธีการตรวจตราเอาจริงเอาจัง
ตรวจค้นให้ใส่ชุดที่ซ่อนอะไรไม่ได้
ดูแลกล้องอย่าให้เสียหาย
ผมคิดว่าพอจะแก้ปัญหาแก้หน้าประเทศไทยไปได้ด้วย
ขอบคุณอดีตประธานบอร์ดการท่าอากาศยานคุณปิยพันธ์จำปาสุทธิ์
ที่มาให้ข้อมูลกับเราวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ